คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ดราม่าอยู่ในโลกโซเชียล เหมือนกันหลังจากที่มีคลิปออกมาว่าผู้ชายเนี่ยมาหาผู้หญิง พร้อมกับเอาขันใส่ขี้หมามามายี หัวแล้วก็ด่าทอทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้ล่าสุดผู้หญิงบอกแล้วนะเรื่องนี้คือยังไงก็ไม่นัดไม่ยอมความไม่ไกล่เกลี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปครับอือฮึครับ

สะใจไหม กูให้มึง
อย่าง ชีวิตมึงมีดีได้นมหน้าทรงผมเนี่ย ไม่ใช่กูเหรอ

ทำไม่ถูกเนี่ยขี้หมาเนี่ย
เออหนีเนี่ย จัดไป

กูเลิกแล้วนะอะไรอะ

แต่ข่าวนี้จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็ขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนนะฮะ
ว่ามันมีเรื่องของขี้หมามาด้วยคุณ

ตรงลานจอดรถหลังสถานบันเทิงที่นนทบุรี
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือขอเรียกว่า
คุณแบมค่ะ คุณแบมอายุ สามสิบสอง ปี แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฝ่ายชายชื่อว่านายแซมอายุ สามสิบสาม ปี ก็เป็นแฟนนั่นแหละเลิกรากันแล้วก็มาดักรอหน้าสถานบัน
แล้วก็ทำพฤติกรรมแบบนี้ทีนี้คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะก็คุยกับคุณแบม
ซึ่งคุณแบมเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเนี่ยนะพอสถานบันเทิงปิดเนี่ยตัวเธอก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถ
เจอนายแซมนายนพัฒน์วงหารเนี่ยนะเป็นอดีตแฟนมายืนรอ
แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโอ้โหเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ
กายของเธอที่เจ็บเนี่ยนะคะเป็นแผลถลอกหมดเลยหัวเข่าข้อมือโหนกแก้ม
แล้วหน้าก็เขียวบอบช้ำตามเนื้อตามตัวเธอเนี่ยไปแจ้งความที่สภบางใหญ่
แล้วเธอบอกว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีกับนายแซม
เรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายและเอาคลิปไปแชร์ต่อทำให้เธอเกิดความอับอาย
ฟังเสียงเธอก่อนค่ะ
แต่แค่ว่าโพสต์ประจานเรามีเพื่อนแคปมาให้ดู อ่า ใช่ ก็คือเหมือนแบบว่า เหมือนเขาหมดตัวแล้ว
แล้วหนูทิ้งหนูอะไรประมาณนี้ใช่ แล้วเลิกลากันไปนานยังคะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่เขาติดคุกคดียาแล้วค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องว่าเธอเอาเงินของฝ่ายชายไปใช้

บอกว่าก่อนจะไปแจ้งความในคืนนั้นนะ

ไปล้างหัวตรงก๊อกแถวใกล้สถานบันเทิง

ใช่ค่ะแล้วเธอก็เล่าให้กับนักข่าวฟังนะ
ว่าเธอกับนายแซมเนี่ยจริงแต่งงานกันนะ

แล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยแยกกันอยู่ประมาณสองปีแล้ว
เพราะอะไรเพราะว่าทางอดีตแฟนคือนายแซม
โดนตำรวจจับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
ทีนี้เธอบอกว่าอ้าวเธอก็กลัว
ไม่อยากยุ่งเกี่ยวเลยเลยตัดสินใจมาอยู่ข้างนอก
แล้วเธอทำงานโดยการหาเงินออนไลน์
คือขายของออนไลน์เธอขายนมค่ะ
ทีนี้เธอก็เลยบอกว่าเรื่องศัลยกรรม
เอาจริงนะยอมรับทำจริงเอาทำอะไรบ้าง
ทำหน้าผากทำจมูกทำคางทำลักยิ้มทำตาสองชั้น

คือจะทำอะไรก็ตามแหละเพื่อความสวยของสาวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
ใช่แต่เธอบอกว่าไอ้ทั้งหมดที่เธอทำมารวมสามแสนกว่าบาทเนี่ยนะ
คือเป็นเงินที่เธอจ่ายด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอ
เพราะอะไรอะเธอขายของออนไลน์
แล้วเวลาไลฟ์สดเนี่ยคนที่ดูเธอเนี่ยจะรู้เลยว่า
ขายของเพื่อหาเงินไปทำศัลยกรรมไม่ได้ขอใคร
เออทีนี้เธอก็เลยพูดไปด้วยไงว่า
เอาจริงสามีเธอพอติดคุกเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด

ทีนี้ติดคุกแปดเดือนจะเอาตังค์ที่ไหน
มาให้เธอทำศัลยกรรมเออ
เธอก็เคลียร์แบบนี้ในส่วนของเธอนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้ทางแม่แม่ของนายแซม
พูดถึงเรื่องนี้นะบอกว่าโอ้โหต้องไปถามแม่เพราะอะไร
ข่าวออกมาตอนแรกว่าเหตุการณ์นี้
มันเกิดจากว่าการซื้อรถใช้ชื่อแม่ของฝ่ายชาย
คือมันมีสองสามประเด็นแหละนะครับ
ฝ่ายชายโมโหฝ่ายหญิงเพราะว่าเอาเงินไปใช้หมด

สองก็คือฝ่ายหญิงอาจจะให้แม่ของฝ่ายชาย

ทีนี้เราก็เลยต้องไปคุยกับแม่ของฝ่ายชายเขาหน่อย
ถามแม่แม่ก็บอกนะว่าที่ทำให้ลูกโกรธแค้น
จนเอาขี้หมาไปยีหัวเนี่ยนะ
เป็นเพราะว่าทางฝ่ายหญิงไม่ยอมมาเคลียร์เรื่องรถยนต์
อาทิตย์ก่อนมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์มาทวงค่างวดรถ

เพราะว่าฝ่ายหญิงค้างค่างวดรถ
แล้วทีนี้ทางลูกชายของแม่ก็พยายามติดต่อ

แต่ปรากฏว่าฝ่ายหญิงก็ไม่มา
อันนี้คือแม่ฝ่ายชายบอกฟังหน่อยค่ะ ทุกวันนี้ กู้วินมอเตอร์ไซค์ร้อยละสิบบาท ถามว่าชีวิตไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยแม่นะก็ พูดง่ายว่ารักลูกเผื่อวันหนึ่งเราตายไปแบมดูแซมด้วยนะเรารักกันเนอะมีหนักนิดบักหน่อยเราให้อภัยกันเนอะ นะฮะ

หนึ่งประเด็นเรื่องของเงินทำศัลยกรรม
ประเด็นเรื่องของค้ำกู้รถยนต์นะครับ
เดี๋ยวจะมีอีกสองประเด็นคือประเด็นที่สามคือเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ประเด็นที่สี่คือเรื่องที่ฝ่ายชายอ้างว่า
ฝ่ายหญิงเนี่ยตีตัวออกห่างแล้วไปมีคนอื่นนะครับ
ทีนี้ก็ต้องสอบถามจากฝ่ายชายคือนายแซม
หรือว่าฉายาว่าแสบอัธรสนะครับ
ได้เปิดใจกับทีมข่าวของเราเหมือนกัน
นี่ท่าทางเขาก็ยังขึงขังโมโหอยู่นะ
บอกว่าพบรักแล้วก็คบหาดูใจกับผู้หญิง

ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวมาก่อนอยู่แล้ว

คบหากันได้หนึ่งเดือนก็ตกลงแต่งงานกัน
ก็มีภาพของการชุดวิวานะเมื่อสักครู่นี้นะครับ

เขาก็ถูกตำรวจจับในคดีครอบครองยาเสพติด

อันนี้ก็ยอมรับว่ารับโทษมาติดคุกติดตารางมา

คือคบกันอยู่คบกับแบมอยู่นะครับ

แต่ทีนี้เริ่มรู้สึกว่าแบมเริ่มตีตัวออกห่าง
ประกอบกับเขาเองเริ่มเงินหมด
แล้วมารู้ว่าฝ่ายหญิงเอาทองของเขา สามสิบถึงสี่สิบ บาท
ไปขายเอาเงินไปทำศัลยกรรม
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งแซมนะ

ก็ไปติดคุกมามีเงินที่ไหน

คงไม่ได้เอาเงินของฝ่ายชายไปทำศัลยกรรมหรอก
แต่ฝ่ายชายก็บอกนี่ไงมันมีทรัพย์สมบัติอยู่
มันมีทรัพย์สินอยู่มีทองตั้งสามสิบสี่สิบบาทนะครับ
นายแซมยังเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากนั้นนะฮะ
หลังวาเลนไทยปีหกสี่ต้นปีที่ผ่านมานี่เอง
เขาได้บอกเลิกกับฝ่ายหญิงแล้วก็แยกกันอยู่

เพราะไปค้ำประกันรถให้แบม
แล้วแบมไม่รับผิดชอบเขาก็เลยโมโหมากครับ
ไม่รู้จะทำยังไงดีไปดักสางแค้น

แล้วก็ผสมน้ำนิดหนึ่ง
เอาไปราดเอาไปขยี้หัวฝ่ายหญิงนะฮะ

ผมเอาขี้หมาป้ายเขาเนี่ยเขาล้มเซลงไปเอง

เราเลิกลากันด้วยความยินดีเนี่ยก็พอแล้ว

แต่เราเราติดใจอยู่เรื่องหนึ่งคือว่า

แล้วตอนจบมันโทรมาบอกว่า

ขึ้นมาเป็นเป็นพวกคุณคุณขึ้นมา

ถ้ากูยิงมันไปกูก็ต้องติดคุก
ถ้ากูเตะหน้าไปกูก็ต้องติดคุก

ขี้หมา กูติดคุกมาเยอะ
เล่นไม่อับอายไปเลยยิ่งกว่าถูกปืนยิงอีก

เออแต่จริงคือเรื่องนี้
อย่างเรื่องกู้กู้รถ

บอกนะว่าเรื่องรถเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย

เธอบอกแบบนี้แต่เรื่องพวกนี้มันต้องมีหลักฐานอยู่แล้วแหละ
คุณผู้ชมรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินคดีด้วย

ทางฝ่ายหญิงบอกว่าหลังจากนี้จะไม่นัดไม่คุยไม่ไกล่เกลี่ยอะไรทั้งนั้น

ส่วนตำรวจค่ะตำรวจสพบังใหญ่ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนายแซมนะ
เพราะทางฝั่งตำรวจจะต้องรอใบรับรองแพทย์ของฝ่ายหญิงก่อน

แล้วเดี๋ยวพอโรงพยาบาลแจ้งผลตรวจกลับมา
บอกว่ายังไงก็จะเอาเอกสารนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีฝ่ายชายแน่
จมูกผิดรูปนะไม่รู้ว่าล้มกระแทกเองหรือว่าถูกผู้ชายผลักจนล้มนะครับ
ใจเย็นกันนะพี่แซมครับน้องแบมครับแม้จะเลิกลากันไปแล้ว
ขอให้เลิกลาด้วยดีขอให้เคลียร์กันให้จบนะ